คุณผู้ชมคะที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะมันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นชายวัยสามสิบเอ็ดปีเนี่ยถูกแทงตายแล้วคนที่ออกมายอมรับว่าเป็นผู้ก่อเหตุและตกเป็นผู้ต้องหาคือชายวัยห้าสิบหกปีคนหนึ่งแต่ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่าไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือผู้ก่อเหตุจริงๆคนที่ออกมายอมรับว่าเป็นผู้
ก่อเหตุออกมาปกป้องลูกหลานตัวเองหรือเปล่า มารับผิดแทนลูกหลานตัวเองหรือเปล่าเพราะผู้ก่อเหตุคนนี้ตัวเล็กนิดเดียวตัว เล็กกว่าผู้ตายอีกจะมาก่อเหตุได้ยังไง เขาสงสัยแบบนี้ค่ะ เหรอฮะอ่า จะฆ่าเขาได้ขนาดนี้เหรอ
นางสาวทารินีมุ่งสูงเนินอายุสามสิบห้ากับคุณแม่ซึ่งเป็นครอบครัวของผู้เสียหายนะคะ
มาขอคำปรึกษาที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนที่นามนกาลสิน
เพื่อขอรับเงินเยียวยาตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา
ทีเนี้ยมันมีประเด็นตรงเนี้ยค่ะผู้เสียชีวิตคือนายทองบ่อมุ่งสูงเนินอายุสามสิบเอ็ด
ถูกนายมังกรหัดสาอายุห้าสิบหกเอามีดแทงอกหนึ่งครั้งเสียชีวิต
อันนี้คือตามคำให้การของนายมังกรผู้ต้องหานะคะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสิบธันวาคมปีที่แล้ว
ในท้องที่สพนามนจังหวัดกาลสินแต่ครอบครัวของนายทองบ่อผู้เสียชีวิต
เขาสงสัยไงคะว่าในมังกรใช่คนก่อเหตุตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย
ครับ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านหลักเหลี่ยมที่อำเภอนามนกาฬสินธุ์
ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพี่สาวของผู้เสียชีวิตนะคะพี่สาวบอกว่า
สาเหตุที่น้องชายถูกฆ่าคนในครอบครัวเชื่อว่า
คนร้ายไม่ใช่นายมังกร แต่อาจจะเป็นคนในครอบครัวของนายมังกร
มังกรเลือกรับผิดแทนหรือเปล่าปกป้องลูกหลานตัวเองหรือเปล่า
มังกรตัวเล็กนิดเดียวตัวเล็กกว่าผู้เสียชีวิตอีก
มังกรจะมาก่อเหตุนี้ได้ยังไงพี่สาวของผู้เสียชีวิตบอกว่า
แล้วคนก่อเหตุต้องมากกว่าหนึ่งคนบาดแผลตามร่างกายของน้องสี่จุดนะคะ
แล้วมันไม่ตรงกับคำรับสารภาพของนายมังกรที่บอกว่าเอามีดแทงไปครั้งเดียว
เชื่อว่ามันเป็นการจัดฉากเอาศพน้องไปทิ้งที่ไร่มันของนายมังกร
เพื่อจะบอกว่าเนี่ยน้องชายเธอไปขโมยมันจนถูกฆ่าตาย
ลูกชายของนายมังกรก็เป็นตำรวจด้วย
หลังก่อเหตุไปปรึกษากันให้วางแผนอะไรกันหรือเปล่า
คือวันเกิดเหตุเนี่ยค่ะมีคนเห็นว่าน้องชายเธอขี่รถไปกับเพื่อน
ซึ่งหลังจากที่น้องชายถูกฆ่าตายแล้วเพื่อนของน้องที่ไปด้วยกัน
เล่าให้ชาวบ้านในหมู่บ้านฟังว่าอุ้ยเนี่ยนะในคืนเกิดเหตุถ้าไม่วิ่งหนี
คงถูกรุมฆ่า เพื่อนน้องบอกถ้าไม่หนีคงถูกรุมฆ่าตายเหมือนน้องชายเธอไปแล้ว
เหมือนกับมีการนำศพมาทิ้งตรงนี้เพื่ออำพาง
ซึ่งเขาน่าจะมีการจัดฉากแล้วก็วางแผน
เพราะหนึ่งลูกชายของของนายกรหันศาเนี่ยค่ะคนฆ่าเนี่ยเขาเรียนตำรวจ
เขาน่าจะให้คำแนะนำกับพ่อเขาแล้วก็ว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้
น่าจะมีมากไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ คนที่ที่ที่ช่วยกันจับแล้วก็ทำร้ายร่างกายน้องหนู
เพราะถามใครในหมู่บ้านซึ่งมีคนตอบเสียงเดียวว่า
ถ้าคนคนนี้ไม่สามารถฆ่าน้องชายหนูตายได้
แต่เขามาสองปีนี้เขาไม่ยุ่งกับใครเลย
เราก็เลยไปถามนายสุเมธีหรือในท็อปอายุสามสิบสามปี
ที่พี่สาวของผู้ตายอ้างว่าอยู่กับน้องชายเธอเป็นคนสุดท้าย
แล้วก็ไปบอกชาวบ้านว่าถ้าไม่วิ่งหนีคงโดนรุมฆ่าตายแน่เลยเนี่ยค่ะ
แต่ท็อปบอกอีกแบบนึงเลยคุณผู้ชม
บอกว่าอุ้ยวันเกิดเหตุผมนอนอยู่บ้าน

แล้วก็ไม่ได้ไปพูดกับชาวบ้านแบบนั้นด้วย
ได้ไปครับ แต่ผมอยู่นี่ครับ ผมจูดอ้อยอยู่นี่ครับ เฮ็ดงานอยู่นี่ครับ ประมาณค่ำกว่านี้จักหน่อยครับ ฮอดสองทุ่มนี่ครับ กี่โมง กี่โมงครับ ถึงกี่โมงครับ สองทุ่มจากนั้นต่อครับผม แล้วก็นอนครับ ตื่นขึ้นมาเห็นแต่เนี้ยพวกไปบ้านมาเอาไปครับ เอาผมแบบ ไปโรงพักบ่ เอาใครเอาไปใครมา เอา ไปไหนครับ
เอาไปทำอะไรครับ เพิ่นว่าผมเฮ็ดหยังเดี๋ยวมันมีหม้อไฟช็อตอยู่นี่นะครับ เพิ่นได้ว่าผมทุบครับ อือฮึ
ทีมข่าวของเราก็เลยต้องไปหาข้อมูลทางฝั่งของนายมังกรผู้ต้องหาด้วยนะคะ
ไปเจอลูกสาวค่ะลูกสาวบอกว่านายมังกรผู้เป็นพ่อเนี่ยได้รับการประกันตัวออกมาแล้ว
แต่ตอนนี้ไม่อยู่บ้านและเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นอย่างที่ฝ่ายครอบครัวของผู้ตายคิดเลย
เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นแบบนี้ เธอบอกว่าพ่อเธอเนี่ยนะขี่รถไปเจอในทองบ่อกำลังขโมยมันสำปะหลัง
แล้วนายทองบ่อจะเอามีดทำร้ายพ่อเธอก่อน พ่อก็เลยใช้มีดที่พกอยู่เนี่ยแทงไปครั้งหนึ่งเพื่อป้องกันตัว
แค่นั้นเลยจริงๆไม่ได้จัดฉากอะไรไม่ได้มีการรุมฆ่าอะไร ส่วนประเด็นที่ทางฝ่ายครอบครัวของผู้ตายมาบอกว่าเนี่ย
ลูกชายเป็นตำรวจด้วยอะไรด้วยวางแผนจัดฉากอะไรเนี่ยนะไม่จริงเธอบอกว่าน้องชายยังเรียนในสิบอยู่เลย
แล้วตอนนี้สำนวนอยู่ชั้นอายการแล้วด้วยนะคะ ผู้กำกับการสภนามนก็เล่าให้ฟังว่าหลังเกิดเหตุผู้ต้องหาก็ไม่ได้หลบหนีอะไร
มังกรไม่ได้หนีรับสารภาพก็ทำเรื่องส่งอายการไปอายการก็ไม่ได้ตีสำนวนกลับมาทางตำรวจด้วยนะ
อันนี้คือตอนที่พานายมังกรไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะเขาก็รับสารภาพทุกอย่าง ไม่หนีด้วยไม่อะไรด้วย
ทีนี้ทางฝ่ายครอบครัวผู้เสียชีวิตที่ไปร้องขอความเป็นธรรมติดใจสงสัยอะไรแบบนี้ค่ะ
ตำรวจบอกว่าก็เรียกพยานมาสอบปากคำครบทุกปากแล้วด้วยคำให้การของพยานมันก็ไม่ได้มีพิรุธอะไรอะค่ะ
เรื่องบาดแผลคุณหมอก็ชนะสูตรแล้วนะมันก็เป็นไปตามที่นายมังกรผู้ต้องหาให้ข้อมูลกับตำรวจ
ก็ประมาณนี้ค่ะเราก็ไปตรวจสอบมาให้ ครับ